มีคดีการเสียชีวิตของเด็กชายวัยขวบเศษคนหนึ่งนะครับที่ญาติยังติดใจเรื่องสาเหตุการตายนะครับ
น้องไปเสียชีวิตที่สถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนย่านรังสิตนะครับที่ญาติไปฝากเลี้ยงเอาไว้
แต่ว่าผลการชนะสูตรศพของเด็กนั้นพบว่าสมองกระทบกระเทือนจากการถูกของแข็งไม่มีคม
ญาติก็เลยเชื่อว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแบบไม่ปกติ ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
อันนี้ก่อนที่เราจะไปส่งเขา ก่อนไปส่งอันนี้ก็พาไปตรวจหาหมออะไรเงี้ยค่ะเพราะเราต้องตรวจโรคตรวจอะไรให้เขา นี่คือคำยืนยันของนางสาวสุดารัตน์ฤทธิโพ

วัยหนึ่งขวบสิบเดือน ว่าหลานชายก่อนเข้าไปอยู่ที่

วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปู่ย่าได้

และรูปร่างผอมลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ทุกคนไม่ได้เอกใจอะไร
ซึ่งครอบครัวไม่เคยคิดเลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอหลานชายคนนี้
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมได้เกิดเหตุสลดขึ้น
เมื่อน้องนัทพี่ชายของน้องนายได้เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต
และขณะที่ทางบ้านกำลังจัดเตรียมงานศพจู่ในวันเดียวกัน
ก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตโทรเข้ามาแจ้งว่าน้องนายไม่สบายมีอาการชักเกร็ง
ทางโรงพยาบาลธัญบุรีได้ส่งตัวน้องนายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปทุมธานี
เนื่องจากเลือดคลั่งในสมองทำให้ทุกคนถึงกับแปลกใจ ตอนที่น้องเสียชีวิตตอนนั้นเรา ได้คุยกับหมอหรือว่าเราได้มา
และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปู่กับย่าก็ได้รับข่าวร้ายจากโรงพยาบาล
ว่าน้องนายได้เสียชีวิตแล้วโดยผลการชันสูตร
ทางโรงพยาบาลระบุไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
และมีความเคลือบแคลงสงสัย

ขณะที่แพทย์ได้ระบุการเสียชีวิตว่า

จากศีรษะกระแทกของแข็งไม่มีคม
ใจว่า เกิดอะไรขึ้นข้างใน ข้างใน ในที่ที่ที่เด็กอยู่นะ เราข้องใจว่าทำไมเขาต้องจู่ๆก็ฉุกเฉินผ่าตัดด่วนทั้งๆที่เด็ก ตอนตอนเข้าไปสมบูรณ์ดี เราข้องใจตรงนี้ว่าทำไมเขาเขาถึงเสียชีวิตได้เร็ว โดยไม่ยังไม่ทราบสาเหตุ หลังจากน้องนายเสียชีวิต

ว่าอะไรที่ฆ่าชีวิตน้องนาย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน